คุณผู้ชมคะพามาดูเรื่องของคนรักหมากันหน่อย
ฉันไม่ได้หลุดการออกเสียงควบกล้ำอะไรนะ

คืออยากเลี้ยงหมาเห็นเชื่อว่าตัวเล็กวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
เอ็นดูค่ะไม่ซื้อขโมยเขาเลยแล้วกัน
วิ่งไล่จับหมาเนี่ยรักหมาต้องขโมย
ผัวเมียไล่ต้อนแล้วก็ตัวเองขึ้นรถติดโลโก้กู้ภัย
ระวังจะเดือดร้อนไปจนถึงหน่วยงานหรือว่าคนที่เขาทำงานอยู่ร่วมด้วย
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยนะคะ
ผัวเมียขับกระบะสีน้ำเงินมีสติ๊กเกอร์คล้ายโลโก้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
อยู่ที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็เนี่ยชีวาว่าตัวน้อย
วิ่งไปก็วิ่งมาน่าเอ็นดูค่ะผู้หญิงลงมาก่อนเลยอุ้ย
หมาน่ารักจังเลยลงมาเล่นกับหมา มันเหมือนไม่มีเจ้าของ
ประหนึ่งประหนึ่งว่าเอ็นดูอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
สักพักนึงค่ะคือหมามันก็วิ่งหนีอะเนาะ
มันไม่รู้จักอะสักพักหนึ่งฝ่ายผู้ชายเดินตามลงมาค่ะ
คราวนี้ต้อนจนอุ้มขึ้นมาได้อะเดี๋ยวดูนะเนี่ย
เมียเดินมารอบแรกเดินกลับไปที่รถใช่ไหม
หมายังวิ่งอยู่สักพักผัวมาจ้ะเดินดุมดุมดุมดุม
มาหาหมาเลยน่ารักจังเลยเหมือนกันสองคน
สักพักนึงน่ารักน่าอุ้มจังเลยเอาไปเลยจ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าของบ้านคือนายวัญชาติแจ่มเจริญค่ะเขาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบวินเลย
เล่าให้ฟังบอกว่า หมาที่ถูกขโมยไปเนี่ยเป็นชิวาว่าเพศเมีย
เขาซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกสาวแล้วคุณส่วนใหญ่คนเลี้ยงหมาเนอะ
เลี้ยงเป็นลูกอะ เนาะไม่ได้เลี้ยงเป็นหมาเท่าไหร่หรอก
เป็นลูกเลยทั้งรักทั้งผูกพันขอฝากไปถึงสองโจรผัวเมีย
ถ้ารักหมาจริงเอามาคืนเถอะ และเขาบอกเลยว่าตามตัวน่าจะไม่ยากหรอก
ประตูรถยนต์ก็ติดสติ๊กเกอร์โลโก้กู้ภัยไว้น่าจะหาไม่ยาก
ผมอยากจะจะให้คนที่มาลักขโมยหมาผมนะครับ ที่มาเอาหมาไปเนี่ย
ผมให้โอกาสอาทิตย์หนึ่ง ให้นำหมามาคืนผมนะครับ
ถ้าเกิดไม่เอามาคืนเนี่ย ผมจะดำเนินคดี ตามกฎหมายขั้นสูงสุดนะครับ
เขาให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ตำรวจบอกว่า จริงรู้แล้วนะ
ผัวเมียคู่นี้เป็นใครมีบ้านอยู่ไหน
แต่ให้โอกาสละกันเพราะเจ้าของหมาเขาบอกแล้วว่าให้หนึ่งอาทิตย์ให้เอามาคืนเอง
ไม่งั้นตำรวจไปเยือนบ้านนะจ๊ะ อืม